ไปที่บุรีรำเรื่องของการทำบุญ
งงกันทั้งพระงงกันทั้งชาวบ้าน
เจ้าภาพงานกระถิ่นเสร็จงานหอบเงินกลับ
หอบเงินกลับแล้วก็ย้อนกลับมาให้หลวงพ่อ
มาถวายหลวงพ่อแสนนึง
แต่ว่าพฤติกรรมแบบนี้เขาบอกว่าโอ้โหทำมาแล้วสามครั้งสามครา
เรื่องการทำบุญอลละเวงครั้งนี้นะครับ
เกิดขึ้นในงานทอดกระถิ่นของวัดหนองไผ่

พระครูประดิษฐ์ปัญญาพรท่านเจ้าอาวาสเล่าแบบนี้บอกว่า
มีเจ้าภาพเป็นชาวเมืองบุรีรำนี่แหละ
เอาคณะมาทอดกระถิ่นที่วัด
พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ก็พบความผิดปกติ
คือหลังจากทำพิธีเสร็จทุกคนต่างก็ไม่รู้ว่ายอดเงินกระถิ่น

พอเสร็จงานปั๊บเจ้าภาพหอบเงินทั้งหมดกลับไปด้วย
แต่หลังจากนั้นในช่วงเย็นวันเดียวกันเจ้าภาพเอาเงินกลับมามอบให้แสนนึง
นะฮะถวายแสนนึงก็ไม่ได้แจ้งยอดสุทธิของเงินกระถิ่นทั้งหมด
เคยเป็นเจ้าภาพงานทอดผ้าป่าสามัคคีมาแล้วสองครั้ง
ครั้งแรกเนี่ยนำเงินมาถวายให้วัดสองหมื่นบาท
แต่พอมารู้ภายหลังว่ายอดเงินทั้งหมดครั้งนั้นเนี่ยได้แสนบาท

สองหมื่นไม่ใช่วัดครึ่งหนึ่งกรรมการ
ครึ่งหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่ง หรือเขาหักค่าใช้จ่าย
ก็ต้องบอกพระหน่อยสิ ฮะ เออ ครั้งที่สอง

แต่มารู้ภายหลังว่ายอดเงินผ้าป่าครั้งที่สองนั้น

แต่บัญชีรายรับรายจ่ายไม่มีมายืนยันกับวัดนะ นะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้ครับเจ้าภาพคณะกฐินคนนี้เอาเงินมามอบให้ท่านเจ้าอาวาสอีก หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง บาท ค่ะ
รวมเป็นยอดเงินกระถิ่นที่ทางวัดได้รับทั้งหมด
เจ้าภาพชี้แจงว่าอ๋อสาเหตุที่ไม่ได้ประกาศ
ยอดเงินกระถิ่นน่ะเหรอ ทำไมฮะ
ก็ใครปิดเครื่องขยายเสียงไม่รู้ก็เลยประกาศไม่ได้
นี่คือเหตุผล ค่ะ ไฟดับอะไรอย่างนี้เหรอ

ถ้าจะชี้แจงแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำไมครับอย่างเดียว
โอ้ยหลวงพี่หลวงพ่อก็งงไปตามกัน